อาจารย์เมื่อเช้าเนี่ยได้ข่าวว่าสวท่านหนึ่งลาออกนะฮะ
คุณเรนูนะครับ ก็เท่ากับว่าสวจากสองร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยสี่ ครับ

สมาชิกรัฐสภาจากเจ็ดร้อยห้าสิบจะเหลือเจ็ด

ก็หารสองฮะก็หารสองก็จะเหลือสามร้อย
เกินซึ่งต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง

ก็ยังต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนเดิม สามร้อยเจ็ดสิบหก

คือการลาออกของท่านสวเมื่อเช้าเพียงหนึ่งท่านเนี่ย
ใครคุ้นชินกับศัพท์แสงวิชาการเนาะ นะครับว่าไม่ได้มีนัย ครับ

มันก็โอเคเป็นข่าวนะครับว่าออก ก็ออกนะครับแต่ถามว่ามันทำครับ
ให้งานหรือจำนวนเสียงเนี่ยมันแบบทำให้งานรู้สึกเฮ้ยมันมัน
มันไม่สามารถ ถ้าเป็นครึ่งได้จุดห้ามันต้องเป็นตัดเป็นหนึ่ง
แล้วมันหารแล้วมันยังเป็นจำนวนเท่านั้นอยู่

มีผลตั้งแต่เมื่อวานนะมีผลตั้งแต่เมื่อวานนะครับ